ส่งใจไปช่วยพี่น้องชาวเชียงใหม่
รวมทั้งอีกหลายจังหวัดที่ไปเจอพายุฤดูร้อนพัดถล่มเมื่อวานนี้

ระเนมระนาดไปหมดข้าวของหลังคงหลังคาป้ายล้มไปหมด
ชาวบ้านบอกว่านี่มันคือรุนแรงที่สุดในรอบสี่สิบปี
ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเจออะไรแบบนี้
มันขาวโพนไปหมดมันไม่ได้สวยงาม
มันไม่ใช่หิมะแต่มันคือลูกเห็บและลมพายุ

คนแบบอยู่ในเหตุการณ์เขาร้องกันไปหมดเลยนะ

ไปดูภาพและเสียงที่เกิดขึ้นกับที่เชียงใหม่ครับ ในคลิป เนี่ยเขาร้องเพราะอะไรตอนแรกเขา โอ้ย

ดอกไม้ใช่มันมีต้นไม้ที่เขาปลูกเรียงเรียงกันไว้แล้วมันสวยงามมากแต่ตอนเนี้ยมันพังหมดเพราะว่าพายุลูกเห็บมันปกคุมเอาไว้ชาวบ้านก็บอกเกิดมาสี่สิบปีไม่เคยเจออะไรแบบนี้โอ้เสียหายเยอะครับค่ะนะฮะอ่านอกจากด้านบนดอยแล้วลงมาด้านล่างนะฮะในเมืองบ้านบริเวณของประชาชนเองรถยนต์เอ่ยคือในตั
นี่ความเสียหายเป็นวงกว้าง เหมือนพายุทอร์นาโดฮอริเคนพัดถล่มในต่างประเทศยังไงอย่างนั้น เลยนะ นี่ คือเชียงใหม่ของประเทศไทยครับ อุ๊ย อ้อ โอ้โ ฮ
แต่ความคืบหน้าล่าสุดนะฮะมีการส่งเจ้าหน้าที่เร่งเข้าไปสำรวจความเสียหายทั้งหมดแล้วเนี่ยสรุปมา
อำเภอ สิบเจ็ด ตำบลนะครับบ้านเรือนของประชาชนมากกว่า เจ็ดร้อย หลังคาเรือนที่ได้รับความเสียหายกันไป
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปตะบนฟ้าห้ามอำเภอเมืองเชียงใหม่
ซึ่งถือว่ามีผลกระทบหนักเหมือนกันเพราะว่าไม่มีไฟฟ้าใช้ตั้งแต่บ่ายเมื่อวานจนถึงตอนนี้ครับ
ครับนะฮะด้านหลังเทศบาลเพื่อเป็นการสำรวจความเดือดร้อนและความเสียหายให้การช่วยเหลือประชาชนในเบื้องต้น
พร้อมทั้งก็หน่วยงานทุกภาคส่วนนะครับทั้งทหารมณฑลทหารบกที่สาม
ทหารค่ายบัญชาการทหารพัฒนาตอนนี้ลงพื้นที่ไปเคลียร์พื้นที่แล้ว
ไปเอาต้นมงต้นไม้หักโค้นปิดถนนออก
รวมทั้งสิ่งกีดขวางต่างที่อยู่ตามบ้านบริเวณของชาวบ้านด้วย
ตอนนี้ชาวบ้านเองก็ต้องช่วยกันเร่งเก็บขยะ
กวาดเศษซากต่างที่ประหักพังเคลียร์พื้นที่
บ้านของตัวเองด้วยในห้องในหอต่างนะครับ
ซึ่งใครอยู่ใกล้พื้นที่ถ้าเกิดว่าสะดวกอยากจะไปช่วย
ก็สามารถนำอาหารต่างเครื่องดื่มต่างไปบริจาคได้

ท่านผู้ว่าเชียงใหม่จะลงพื้นที่ไป
นะฮะแล้วก็จะสำรวจในพื้นที่ต่อไปเพื่อให้การช่วยเหลือนะครับ
กลางบางจังหวัดอาจจะมีพายุฤดูร้อน
ต่อไปถึงวันที่อีกสักประมาณสักวันที่ยี่สิบสองมีนาคมนี้
คุณผู้ชมต้องระวังเอาไว้เพราะว่าจะมีฝนฟ้าขนองลมกระโชกแรง
แล้วก็มีลูกเห็บตกบางพื้นที่รวมไปถึงอาจจะเกิดฟ้าร้องฟ้าผ่าได้
ก็ขอให้ประชาชนตามพื้นที่ที่บอกไป
เหนือภาคอีสานและภาคกลางบางส่วน
ก็ระวังผลกระทบที่อาจจะเกิดจากพายุฤดูร้อนที่เกิดขึ้นด้วยนะครับ
ส่งกำลังใจให้พี่น้องทางภาคเหนือแล้วก็เชียงใหม่นะคะ ให้ผ่านปัญหานี้ไปได้ด้วยดีนะคะ